ถึงเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะไปดูกันเลยนะคะ
ไปที่นาตึกร้างกลางสวนลำไยของ
นางวันดีเกียรติดำค่ะคุณผู้ชม อยู่ใน
ชาวบ้านทั้งในพื้นที่และต่างถิ่นก็แวะเวียนเข้ามา
มาชมนาตึกร้างก็ส่วนหนึ่งแหละเพราะว่านาตึกร้างนี้เนี่ย
เกาะสร้างมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า

เอาสิ่งของน้ำแดงผลไม้น้ำชามาแก้บนค่ะ
เพราะเขาได้เลขแล้วก็ถูกรางวัลหลายงวดติดต่อกัน
เอามาแก้บนเสร็จปุ๊บก็ไม่พลาดที่จะส่องหาเลข
นำเบอร์ต่อไปในการเสี่ยงโชคงวดใหม่กันด้วย
คือที่ผนังตึกมันมีเลขนี่ไงเห็นไหม
แต่มันมีหลายตัวนะอันนี้หกเจ็ดเมื่อกี้แปดสอง
แล้วก็มีภาษาจีนเขียนไว้บนผนังด้วย
บางคนเสี่ยงเซียมซีหาเลขเลยเอาทุกทาง

ส่วนที่ติดกับนาตึกร้างเนี่ยนะคะมีจอมปลวกสารปู่ย่าจอมทอง
ตรงนั้นก็มีเครื่องเส้นบูชามาลัยผ้าสามสี
เอาไว้ขอเลขเด็ดเช่นเดียวกันนะคะ อะยังยังไม่หมดใช่ไหม ผมพาไปไปดูกันต่อที่ต้นตะเคียนทองยืนต้นตาย ใช่
กลางแม่น้ำลำแม่แจ่มนี่คุณผู้ชมไปดูสินะฮะริมถนนสายฮอดแม่เสลียง

ชาวบ้านเขานำผ้าแพร่ไปผูกเอาไว้
แล้วก็ไปจุดทูบจุดเทียนไหว้ขอพรกัน
รวมทั้งมีเครื่องเส้นไหว้แก้บน
เคียนทองเนี่ยไม่ได้ใช้แป้งรูปนะเพราะว่าอยู่กลางน้ำ
เขาใช้แค่เอาน้ำรูปดูแล้วก็ไปส่องดูตัวเลขเนี่ยฮะ
เอาน้ำรถ เออน้ำรถดูซิจะเห็นตัวเลขหรือเปล่า
แล้วแต่คุณผู้ชมจะส่องใครเขาส่องเขาเห็นเขาก็ไปซื้อกันแหละนะครับ
ส่วนบ้านเลขที่ สิบเอ็ด หมู่ หก ตำบลดอนตะนิน อำเภอบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมาของนายสุทัศน์บรรจงนอกค่ะ
ชาวบ้านนะเขาไปจุดเทียนกันมืดค่ำแบบนี้แหละ
ไปดูต้นกล้วยประหลาดค่ะมันแทงปลีตั้งตรง
โน้มลงมาเหมือนกล้วยต้นอื่น
เจ้าของบ้านเชิญหมอขวัญมาทำพิธีเลยนะ
จุดทูบจุดเทียนขอพรขอโชคลาภมาสู่ครอบครัว
คอหวยก็มาจุดเทียนกับเขาด้วยค่ะเดินดูรอบต้น
เอาแป้งมาถูโคนบ้างหาเลขเด็ดกันไป
บางคนเห็นเลขตรงกัน
ต้องบอกไหมต้องบอกไหม
เขาบอกว่ามันมีสามมีสองใช่ไหม
อมีสามมีสองมีสองมีอะไรอย่างนี้
แล้วเขาบอกว่าเขานับหวีกล้วยที่ออกมาสองหวีเนี่ย
ผลกล้วยมันรวมกันได้สิบเอ็ดผลค่ะ

ไม่รู้เหมือนกันขลังกว่าไหมหรือว่ายังไงอันนี้
อันนี้ไม่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้จริง
คุณผู้ชมใครรู้บอกหน่อยนะว่าทำไมต้องไปส่องตอนกลางคืน

เออมันดูแบบเนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะฮะ

ปิดท้ายกันที่วัดไผ่แขกอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
มีชาวบ้านมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
แล้วก็ไปส่องดูน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์นะฮะ
หน้าพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีด้วย
ก็เขาบอกว่าดูด้วยตาแล้วกันอาจจะไม่แน่ใจ
หลายคนก็เลยต้องใช้มือถือถ่าย
แล้วไปดูเองว่ามันเป็นเลขอะไร

คุณผู้ชมดูสิเลขอะไรฮะ

ก็ทำให้หลายคนเห็นก็ส่องเอาเองแล้วกัน

เราคงบอกไม่หมดเพราะว่าแล้วแต่คนจะมอง